นกเป็นของเล่นจักษานที่คนสมัยก่อนนิยมประดิษฐ์เป็นของเล่นให้เด็ก
เพราะมีรูปร่างที่คุ้นเคยเลียนแบบรูปร่างนกตามธรรมชาติ
โดยการสารนกมักนิยมทำจากใบมะพร้าว
เพราะลักษณะของใบมะพร้าวจะมีรูปร่างเรียวยาวคล้ายปีกนก
เมื่อนำมาประดิษฐ์แล้วจะมีความสวยงาม
ซึ่งการทำนกจักษานจะแบ่งเป็นสองส่วน
คือการสารส่วนปีกนก และส่วนหัวกับลำตัวนก
ซึ่งการสารนกนี้มักจะเหลาก้านมาเสียบไว้ให้เด็กได้ถือล้อเล่นกับลม
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน